หนึ่งสาวที่สวยและรวยมากไม่แพ้กันเลยสำหรับวุ้นเส้นวิริธิภา
เธอคนนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจแม้แต่ว่าต้องบอกว่าโดนพิษโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะคะคุณ
ล่าสุดเลยเนี่ยวุ้นเส้นออกมาชี้แจงบอกว่าก็มีผลกระทบในเรื่องของพวกราคาการขนส่งอะไรแบบนี้
แต่คุณภาพของเธอยังได้มาตรฐานปลอดภัยแน่นอนนะคะอยากให้ลูกค้าไว้วางใจได้เลย
ส่วนที่มีการอวดหุ่นสวยถ่ายแบบล่าสุดนั้นคุณ
วุ้นเส้นบอกว่าจริงแล้วเซ็กซี่สุดเท่าที่เคยถ่ายมาเลยนะ
อ้าวโสดสวยแซ่บแบบนี้เรื่องหัวใจกระชุ่มกระชวยไม่เบาแน่เลยจ้า
บริหารที่เมืองไทยไปแล้วก็ของก็ส่งมาแบบปลอดภัยปกติค่ะ
ถ้าเงินถึงก็ไม่ขายโสดแล้วขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเปล่าก็ไม่โสดก็ถ่ายเหมือนกัน
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ
ดูแลตัวเองอยู่ ไม่มี ไม่มี ยัง ยัง อันนี้ไม่มีหรือยังไม่ หรือว่ามีแต่ว่ายังไม่ จะดูเหมือนไม่แน่ใจ ไม่เสียง
เสียงเหมือนแบบมาสิ ตอนนี้ยังไม่มี
ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วคนที่เข้ามาเขาก็คงต้องแบบเออรู้แล้วว่าเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เล่นหรือว่า มีมีมีอนาคตได้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
งั้นก็บอกตรงนี้เลยว่าโสดสวยและรวยมากนะจ๊ะ